อะเดี๋ยวไปหวานกันต่อเลยแล้วกันแหมเห็นคู่นี้เขาหวานกันแล้ว
คู่ต่อไปก็ไม่มียอมแพ้นะจ๊ะบอกเลยวันนี้จะพาไปติดตามความฟินความจิ้นของ
ซึ่งมีนางเอกสาวเป็นยายาอุรัสยาด้วยนะคะงานนี้ยายาบอกเลยว่ายอมหลีกทางให้ค่ะ
เพลง เอาเพลงอะไร ทั้งกองถ่ายก็มีคนอยู่ตั้งเยอะ แต่คู่จิ้นหมากคิมทำเหมือนโลกทั้งใบ
มีเพียงแค่เราสองคนก็เล่นมุ้งมิ้งหนุ่งหนิงกันแบบไม่เกรงใจใคร
โดยโมเมนต์มดตอมความหวานของทั้งคู่เป็นฝีมือการถ่ายภาพของคนในกองถ่ายละคร
ที่มีหมากปรินกับยายาอุรัสยาเป็นพระนางของเรื่อง
ส่วนนางเอกในชีวิตจริงอย่างคิมเบอร์รี่ก็ขอใช้จังหวะเวลาว่างจากงานที่รัดตัว
มาเติมโปรเลิฟแถมยังได้มาเยี่ยมยายาเพื่อนสาวคนสนิท
เรียกว่าเป็นความสุขทวีคูณที่ได้เจอทั้งคนรู้ใจแถมยังได้เจอเพื่อนให้หายคิดถึง
แต่มีอยู่ช็อตหนึ่งที่แฟนเห็นแล้วต้องฟินกระจาย
ก็แหมนั่งล้อมวงกันทั้งกองถ่าย แต่ไงหมากต้องกุมมือหวานใจอย่างนั้นด้วยล่ะคะ
งานเนี้ยสาวยาย่านางเอกในจอต้องขอบายหลีกทางให้กับเพื่อนรักสวีทกันไปให้เต็มที่เลยค่ะ